คุณผู้ชมค่ะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ในอดีตเคยเกิดความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นจับอาวุธสู้รบกัน
ระหว่างกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลไทยนะคะ
หลวงราชการที่ เก้า พระองค์ทรงเป็นห่วงประชากร
รวมถึงทหารของพระองค์ค่ะ จึงมีพระราชทานพระบรมราโชบาย
ให้ทุกคนอภัยซึ่งกันและกันจนทำให้พื้นที่แห่งนี้
กลับมาสงบร่มเย็นอีกครั้ง ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
อนุสรสถานแห่งความสงบภูพานน้อยแห่งนี้

ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และเพื่อเตือนสติเตือนใจไม่ให้คนไทยแต่ความสามัคคี
ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งฐานปฏิบัติการของทหาร
เพื่อใช้ต่อสู้กับรัฐธิคอมมิวนิสต์
แผ่ขยายอิทธิพลมายังพื้นที่อีสานตอนเหนือ
ปี สองพันห้าร้อยสิบหก การต่อสู้ทวีความรุนแรงมากขึ้น
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
สมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ห่วงใยผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อันตราย
ทั้งสองพระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดนครพนมเพื่อส่งเยี่ยมทหารตำรวจในพื้นท
ภาคอีสานเป็นครั้งแรก
ระหว่างพระองค์ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมบริเวณด้านล่าง
มีเหตุปะทะกันระหว่างทหารและพักคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วง
เฮลิคอปเตอร์ของผู้ว่ามราชการจังหวัดนครพนม
และของแม่ทัพภาคที่สองเกิดอุบัติเหตุ
สร้างความสะเทือนพระไทยต่อสองพระองค์เป็นอย่างมาก
แต่ไม่ทรงย่อท้อหรือไม่ทรงลดละความตั้งพระไทย
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมฐานทหาร
ตามที่ตั้งพระราชปนิษฐานเอาไว้
ในระหว่างทรงเยี่ยมฐานทหาร
พระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชบาย
แก่ผู้บังคับบัญชาหน่วยทหาร

ซึ่งหมายถึงรู้รักสามัคคี
จนเป็นที่มาของนโยบายการต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์
โดยใช้วิธีการเมืองนำการทหาร
และนำไปสู่นโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบ
ในสมัยรัฐบาลพลเอกเบรมตินสุรานนท์
ในที่สุดพักคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ยอมวางอาวุธลง
แม้เหตุการณ์ในพื้นที่อีสานตอนเหนือจะสงบลง
แต่ในพื้นที่อีสานตอนใต้กลับทวีความรุนแรง
โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
หมู่บ้านถูกผู้ก่อการร้ายเผาทำลาย
ประชาชนบางส่วนต้องอบพยพทิ้งถิ่นฐาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งติดตามข่าวสารนี้อย่างใกล้ชิด
ด้วยทรงห่วงใยประสบกรณิกร
พระองค์จึงเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน
ประทับที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ
พร้อมพระราชทานพระบรมราชวรกาศ
ให้ผู้บังคับหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง
เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทกราบบังคมทูล
ถวายรายงานถึงสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ทรงรับสั่งว่าวิธีการต่อสู้ที่ไม่ใช้อาวุธ
ก็คือ การต่อสู้ทางยุทธศาสตร์
ทรงรับสั่งสั้นๆเรียกว่ายุทธศาสตร์พัฒนา
ไม่ต้องเข้าไปปราบปรามในพื้นที่ เตาอั้งโล่มันมีความร้อนเนี่ย
เพราะว่าเข้าไปแล้วมันบาดเจ็บด้วยกัน ล้มตายด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ทรงรับสั่งว่าให้ใช้การดูแล ประชาชนที่อยู่รอบๆพื้นที่ ด้วยการทำโครงการ
ปรับปรุงความเป็นอยู่ของประชาชน ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้อง
คล้ายๆกับให้เอาน้ำเย็น เข้าไปปิดล้อมไว้
ผู้ก่อการร้ายก็จะหมดไปเองในที่สุด
ยุทธศาสตร์พัฒนาของพระองค์ทำให้พักคอมมิวนิสต์
ออกมามอบตัวโดยไม่ต้องใช้กำลังกวาดล้าง
นำพาให้พื้นที่อำเภอโนนดินแดงสงบร่มเย็น
ภายใต้พระบารมีของพระองค์ตราบจนถึงทุกวันนี้